ต้องบอกว่าเธอเป็นนางเอกค่ะแต่เธอแทบจะไม่ใช่นางเอกแล้วนะคะ
เพราะว่าเธอรับบทเป็นอะไรรู้ไหมคะ

เป็นเอฟซีดาราแบบคลั่งรักเลยใช่ไหม?
ถูกต้องเรากำลังพูดถึงนางเอกคนนี้นะคะน้องใบเฟิร์นพิมชนกค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูเบื้องหลังนะคะว่านางเอกคนนี้
ทำไมถึงบอกว่าไม่ใช่นางเอกเธอคือติ่งดาราดีนั่นเอง
ก็ต้องบอกว่านะคะสาวใบเฟิร์นเนี่ยนี่แทบจะไม่ใช่นางเอกจริงแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แทบจะเป็นติ่งดาราคลั่งดาราทั่วทั้งวงการ
คือเบื้องหน้าเนี่ยเราเห็นใบเฟิร์นคือนางเอกมากความสามารถ
แฟนคลับล้นหลามทั้งไทยและจีนคุณผู้ชม
แต่เบื้องหลังเนี่ยคุณผู้ชมใบเฟิร์นเนี่ยคือ เอฟ ซี ดาราจริงๆ เวลาเขาเจอดาราที่ตัวเองชื่นชอบเนี่ยค่ะคือจะแอบมองอยู่ไกลๆค่ะ
เกรงใจไม่กล้าเข้าไปขอถ่ายรูปค่ะ
ไม่เชื่อใช่ไหมคะดิฉันมีหลักฐานให้ดูค่ะคลิปแรกนะคะแอบปลื้มใครรู้ไหมคะ
จินตลาภูลาภแม่เตางอย

ยืนรอไม่กล้าเข้าไปขอถ่ายรูปนะคะ

ค่ะ

ยืนรอเรา ของเรา

พูดนะครับหนึ่งสองสาม
เขาก็ชอบ เขินจริง
บอกว่าให้ตะโกนร้องเพลงไปเลยดีไหมพี่จินจะได้หันมา
งอยเข้าฟังมียังเกรงใจด้วย
บอกอุ๊ยไม่เอาเดี๋ยวเขามาหยุดที่เรา

ส่วนอีกคลิปนึงนะคะคือแอบมองนางเอกคุณแม่คนสวยคุณมิวนิถา
คือไปออกงานร่วมงานเดียวกันนี่แหละค่ะ
พอเสร็จงานเห็นแม่มิวอยู่อีกมุมนึง

กว่าจะทำใจวิ่งสู้ฟันก็ไปหาเนี่ย
วิ่งคุณผู้ชมวิ่งแบบเหมือนวิ่งตามดารา
แล้วก็ไปขอแชร์ภาพกับแม่มิวคุณผู้ชม
แชร์ภาพเสร็จนางก็ชื่นใจแล้วดูเอ็นดูดูดิ

นี่ดาราดังนี่ จริงนะคะคุณผู้ชมแต่ซุปตาที่นางเอกใบเฟิร์นเขาขอมอบ นี่ระดับนางเอกเหมือนกันนะ
ใครคะคือน้องยายาอุรัสยาค่ะ
คือคนนี้แหละคือคนที่ทำให้น้องใบของเราเนี่ยค่ะ
เสียทรงใจละลายรักที่สุดในหัวใจ

เขินทะลุโซเชียลมากจริงค่ะแฟนคลับ
แฟนคลับนะคะเห็นทุกอาการของใบเฟิร์นมาตลอดค่ะ

ใบเฟิร์นลืมว่าตัวเองเป็นนางเอกไปแล้วเหรอคะ
ตอนนี้ใบเฟิร์นก็คือแบบแฟนคลับดาราท่านหนึ่งไปแล้วจริงคุณผู้ชม
แล้วความน่ารักก็คืออย่างที่เราเห็นในคลิปนี้แหละค่ะ
ขี้เกรงใจนะคะกว่าจะไปขอถ่ายรูปกับใครได้เนี่ย
ก็ต้องเล็งแล้วเล็งอีกนะคะ

เปิดตัวหนังของตัวเองนะที่เล่นกับพี่ณเดชน์

แล้วคนที่เขินกว่าณเดชน์คือใบเฟิร์น

จะแบบมีอาการเสียทรงนิดหน่อยไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้เขาพอได้เจอแล้วมันก็ฟินแบบนี้คุณผู้ชม เชอรี่พูดถึงพี่แจ๊กกะลีนกับพี่หมากได้ยังไงอะคะ คิมเบอร์รี่อยู่ไหนเนี่ยโทรมาจัดการพี่แจ๊กกะลีนหน่อย